กรุงเทพมหานครนำโดยผู้ว่าชัชชาติค่ะได้มีการจับมือกับสถาบันวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของจีนนะคะ
ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม.
มีการต้อนรับศาสตราจารย์สวีฉีกง รองประธานสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของจีนนะคะ
แล้วก็นางสาวจางเมิ่งเหิงผอ.ศูนย์ความร่วมมือระหว่างประเทศและก็คณะ
ในโอกาสที่เข้าพบและก็หารือในการจัดตั้งสำนักงาน แคร์ส ในประเทศไทยนะคะ
โดยผู้ว่าบอกว่าปัญหาหลักของกรุงเทพคือเรื่องฝุ่นเป็นวาระแห่งชาติ
พยายามหาต้นตอของฝุ่นแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะฉะนั้นจึงให้ทางแคสนะคะที่มีประสบการณ์ในการจัดการปัญหา
เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาฝุ่นพิษในเมืองกรุงค่ะ
และที่สำคัญนะคะเพื่อเป็นการตระหนักให้รู้ว่า
ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นปัญหาร่วมกันของทุกคน
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม
ตลอดจนการหาแนวทางในการพัฒนาเมือง
และขยายในการแก้ปัญหาฝุ่นในจังหวัดอื่นๆ
รวมทั้งการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนได้สำเร็จต่อไปอีกด้วยค่ะ